ตำรวจนำกำลังไปบุกจับเอเย่นค้ายาบ้าแต่เจ้าตัวสู้
แล้วตะโกนลั่นบอกว่าเอากูไปได้แต่วิญญาณ
แต่พอโดนปืนไฟฟ้าร่วง
เนี่ยใส่สมองเนี่ย ไปไปไปไปไป
แหลมอยู่
ไม่รู้ว่าวิญญาณได้ทันระวังตัวหรือเปล่า เออ หลุดออกจากร่างเลยหรือเปล่าพี่เบิร์ต
นะฮะเป็นภาพขณะที่ตำรวจสพชัยวานครับ
เอาปืนไฟฟ้ายิงนายสิทธินัยคำควรจากข้างหลัง
จนล้มตึงนะฮะฟุบลงกลางทุ่งนา
พื้นที่บ้านชายวานอำเภอชายวานจังหวัดอุดรธานีครับ
การจับกลุ่มครั้งนี้นะครับเนื่องจากตำรวจได้รับแจ้งจาก
ชาวบ้านบอกว่าสิทธินัยเนี่ยมีพฤติการขายยาบ้าครับ
ขายให้ใครอะวัยรุ่นฮะวัยรุ่นในหมู่บ้านบางครั้งก็
ยืนขายริมถนนเลยนะอย่างกับขายขนมอะเขาบอก
ไม่กลัวกฎหมายเลยตำรวจจึงนำกำลังมาตรวจสอบนะครับ
ที่กระท่อมกลางทุ่งนาที่นายสิทธินัยพักอาศัยอยู่
สภาพพร้อมยิงด้วยนะครับนายสิทธินัยเนี่ยไหวตัวฮ
กระโดดหนีออกทางหน้าต่างคว้ามีดโต้ไปด้วยนะแล้วก็มีดปลายแหลมไปด้วยนะครับ
ตะโกนบอกตำรวจว่าเอาตัวผมไปไม่ได้ ถ้าจะเอาไปก็เอาไปได้แต่วิญญาณ
ตำรวจเห็นท่าไม่ดีวิทยุขอกำลังเสริมครับแล้วก็ประสานญาติมาช่วยเกลี้ยกล่อมหน่อยสิ
แต่นายสิทธินัยเนี่ยโวยวายโวยวายไม่ยอมให้จับนะครับ
สุดท้ายตำรวจตัดสินใจอาศัยจังหวะสิทธิในเผลอใช่ไหม
ใช้ปืนไฟฟ้ายิงใส่ข้างหลังเจ้าตัวร้องโอ๊ยได้แค่คำเดียวนะฮะ
ร้องคำอื่นไม่ออกแล้วนะครับจากนั้นก็ล้มตึงนอนแน่นิ่ง
ตำรวจก็เข้าไปจับกลุ่มนะครับแล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีที่โรงพักฮะ